คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
จะข้ามถนนอย่าลังเล

ปรากฏตอนหันหลังกลับมันเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
นี่แหละ ครับเตือน กันไว้ ข้ามถน่ น โอ้โฮ ใช
ขอให้ข้ามไปถึงสุดทาง
อย่าหันหลังกลับกระทันหันแบบนี้คุณ
ธรรมดาแค่มองซ้ายมองขวาก็ต้องระวังมากแล้วนะฮะ
แล้วก็น่าจะข้ามตรงทางม้าลายด้วยนะ

พอวิ่งกลับมามอเตอร์ไซค์ที่เขามาเลนปกติของเขา
ก็ชนเขาให้สิครับนี่จังหวะนี้จังหวะนี้
นี่วิ่งกลับมามอเตอร์ไซค์โอ้โหเบี่ยงไม่ทันเลย

คุณผู้ชมลองคิดแล้วเข้าไปตอบหน่อยนะฮะ
ถามว่าแบบนี้ใครผิดคนข้ามจักรยานยนต์ที่ชน

แล้วก็เตือนให้ข้ามถนนด้วยความระมัดระวัง

ที่หน้าตลาดพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่คุณ
จุดที่ผู้หญิงคนในคลิปข้ามถนน
จุดที่ถูกมอเตอร์ไซค์ชน ทางม้าลายมีนี่ ทางม้าลายมาแล้ว มันมาอยู่แล้วตั้งแต่แรก
มันมีอยู่แล้วตั้งแต่ไหนเออนะครับค่ะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นถนนสายหลักในตัวอำเภอเลยนะฮะ
รถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็จำนวนมากคุณ
ขวักไขวไหมขวักไขวไหมเพราะอยู่หน้าตลาดนะครับ
แล้วก็จุดห่างจากที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือตรงทางม้าลายคุณห่างไปแค่ห้าสิบเมตรเอง เป็น เป็นน้องดอมเป็นน้องน้ำแข็งเนี่ยจะเดินไป ข้ามทางม้าลายไหม โอ้โหเดินมาอีกนิดนึงก็เจอแล้ว ทางม้าลาย เดินสิเดินสิ ใช่
เหนื่อยสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของเรานะฮะ
สอบถามคนขับวินมอเตอร์ไซค์ใกล้จุดเกิดเหตุ
บอกว่าเหตุการณ์นี้ผู้บาดเจ็บไม่ได้เป็นอะไรมากนะ
หลังถูกชนแล้วก็ยังลุกเดินขึ้นมาตามปกติ
ส่วนรถจักรยานยนต์เนี่ยก็เขาพูดคุยกันรู้เรื่องนะครับ
ไม่มีการแจ้งความดำเนินการแต่อย่างใด
แต่ว่าเพจดังเขาอยากเอาคลิปนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะ